มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาโทรศัพท์ไปที่เต็นต์รถนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยคุณผมสนใจรถคันหนึ่ง
คุณช่วยเอารถคันนี้มาให้ผมทดลองขับหน่อยได้ไหม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
แต่พอเจ้าของเต็นต์รถเอาไปให้เขาลองขับ
ทดลองขับไปขับมาขับหนีไปเลยค่ะ
แล้วเจ้าของเต็นต์รถไม่นั่งไปกับเขาด้วยเหรอฮะ
ไม่ได้นั่งให้เขาทดสอบอยู่คนเดียวไงคะ

เผื่อใครเป็นเจ้าของเต็นต์รถอันนี้ต้องระวังนะคะ
ไปให้เขาทดสอบถึงที่ปรากฏขับรถหนีไปเลยนะคะ
ตำรวจภูทรหาดใหญ่จังหวัดสงขลารับแจ้งเหตุ
บอกว่ามีคนร้ายชิงทรัพย์เป็นรถกระบะ

รถคันนี้ขายอยู่ที่เต็นต์รถมือ๒
ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ป๊าบอสจัดให้อย่าให้เสียวงเล็บไม่สนใจใคร

บอกว่าผมสนใจรถคันนี้เอารถมาให้ดูหน่อย
นัดกันดิบดีนะคะบอกว่านัดกันที่คลองรอหนึ่งย่านชานเมืองหาดใหญ่
จุดนัดพบอยู่ที่บริเวณหน้าร้านขายของชำ
ซึ่งผู้ชายคนนี้ที่เขาติดต่อมาเขาก็บอกว่าร้านของชำนี่เป็นของผมนะ

ทีนี้เมื่อพนักงานพร้อมด้วยหุ้นส่วนเต็นท์ขับรถไปถึงที่หมาย
คนร้ายก็ทำตอนแรกทำไปลองตรวจดูสภาพรถรอบคันก่อนนะ
เดินรอบดูอ่าดีไม่มีรอยอะไรก็ว่าไป
ก่อนที่จะขอลองขับขอให้นายดนลบินบินเหล็บ
เป็นพนักงานเต็นต์รถนั่งไปด้วย
จากนั้นเมื่อถึงซอยหนึ่งถนนกาญจนวนิชคนร้าย
ก็ข่มขู่แล้วก็ไล่ลงจากนั้นขับรถหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ

เสียงดังอะไรแบบนี้แหละเหมือนให้ผมลงจากรถครับ ไม่ได้ทำ

น้องลงลงจากรถกี่คนนะน้อง
คนเดียว เคยเห็นไหมเขามารถใครเห็นไหม ไม่เขานั่ง

เขาอยู่ เขาเขา ไม่มีครับปิด มีใครอยู่บ้าง
นั่งอยู่หน้าร้านค้าเขาบอกร้านค้าเป็นร้านค้าของแม่
นี่แหละ พอนั่งเขาบอกจะเอา
พอดูรถพอรถไปถึงเขาก็ดูดู
เขาบอกรถชนมาอะไรแบบนี้แหละ

ทราบแล้วนะคะสำหรับชื่อคนร้ายรายนี้

นี่แหละนอกจากนี้ตรวจไปลึก
ยังไปพบประวัติช่อโกง
หลอกลวงแล้วก็มีการแจ้งเตือน
ของชุมชนในหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
บอกให้ระวังผู้ชายคนนี้ให้ดีด้วย

จับรถกระบะคันนี้แต่จนถึงตอนนี้

ยังไม่พบรถกระบะเลยนะคะ